โชคดีโชคดีสุขเกษ
พบกับพวกเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

เออทำไมมาเที่ยวกันแล้วไม่ดูแลธรรมชาติ

แล้วตกลงมันคือขยะหรือไม่ใช่ขยะคะ มันก็คือขยะแต่เราก็มาทำจนมันไม่เป็นขยะ แล้วมันก็ไม่ใช่ขยะแต่มันก็ยังเป็นขยะ เดี๋ยว มันก็คือขยะนะฮะแต่มันล้ำ
กว่านั้นครับกับเรื่องราวของดรณัฐพงศ์นิธิอุทัยนะครับกับโครงการที่มีชื่อว่ารองเท้าทะเลจรครับ นี่โอ้งานสวยไหมฮะ อาจารย์ณัฐพงศ์ท่านเป็นอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อ๋อ อ่า
งานด้านอนุรักษ์ครับร่วมกับกลุ่มเครือข่ายอาสาสมัคร

ขึ้นใหม่ทำเป็นรองเท้าคู่ใหม่ ทำโดยกลุ่มแม่บ้านทรายยังนะครับ บ้านคลองมานิง จังหวัดปัตตานีอ่าราคาเริ่ม
ที่สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยชาว บ้านนะฮะจะได้รายได้นะฮะจากการทำรองเท้าด้วยนะฮะคู่ละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ดีมาก เป็น ใช่ฮะลดขยะ สร้างรายได้กับชาว บ้าน ใช่ อ๋ อ ค่ะ โอ้ยอันนี้ดีอะ ชาว บ้านก็ได้มีรายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือแบบ ใช่ดี มากๆนะใช่ อืม ค่ะอืมจริง สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน แล้วก็ต่อยอดให้สำหรับใครที่อยากจะรับไปขาย ขายต่อก็ได้เหมือนกัน ทอด หนึ่ง เออ พัน ใช่แล้วก็ที่สำคัญคืออนุรักษ์ธรรมชาตินะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะอืม คือ รองเท้า

กระจายเงินไปทั่วชุมชนเลยโครงการนี้นะครับทำขึ้นมาโดย
มุ่งหวังผลกำไรนะฮะแต่ว่าต้องการช่วยลดขยะทะเลและสร้างรายได้กับชุมชน

มันมีน้ำหนักนะไม่ได้เบาๆนะ และสังเกตว่าจะเป็นลายๆคือเราเก็บขยะขยะเนี่ยก็จะเป็นสีมากมายเราก็ทำสีนั้นออกมาเลยสนใจนะครับอย่าลืมไปที่เพจทะเลจรกันนะครับ ถูกต้องเข้าไปอุดหนุนกันได้เยอะๆนะคะได้รองเท้าสวยๆแบบนี้แล้วก็หยิบเนี่ยปัญหา
ที่เรามองเห็นมาเติมเต็มเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสินค้าแบบนี้ค่ะ เก๋มากเลยนะคะนอกเหนือจากเรื่องของภาคใต้ที่เราพาไปดูการเปลี่ยนขยะมาเป็นมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยนะวันนี้

ต้องจะพาพี่ๆทั้งสองคนค่ะ ไปภาคอีสานเคยเห็ นมังกรไหมคะ เอา พญานาคเห รอคือพญานาคก็มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับ ทางภาคอีสานแต่ว่าที่ใบตองจะพาไปดูเนี่ยเป็นมังกรจริงๆค่ะ ค่ะ อ่า จริงมันต้องพญานาคสิมี มังกรด้วยเหรอใช่ค่ะ
และมังกรตัว นี้เป็นมังกรน้อยนอนหมอบอยู่บนเตาค่ะแล้วจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะนี่แหละค่ะมังกร น้อยเป็นยังไงหน้าตา น่ารักไหมคะน้องก็จะนอนอยู่บนเตาแบบนี้นะคะและนี่ก็คือมังกรน้อยที่ร้านพิซซ่ามังกรน้อยค่ะเขาเป็นร้านขายพิซซ่า อืม อ๋ อ ครับ ครับ
อิตาเลียนคือร้านเนี้ยดูลักษณะแล้วคือร้านเขาตั้งเป็นเพลิงอยู่ริมถนนนะแต่ว่าขายดีมาก
ห่างจากตัวเมืองอุบลมาก็ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยชื่อร้านเขาไม่ได้ชื่อนี้
มันเป็นร้านที่ลูกค้าเขาตั้งฉายาให้กับร้านนะคะ
จริงแล้วร้านเขาเนี่ยมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่คือหน้าตากับบรรยากาศร้านดูนะคะ
มันก็อาจจะแบบเอ๊ะเป็นอาหารฝรั่งเหรอทำไมร้านเป็นดูเพิงอย่างนี้แต่ขอบอกเลยว่าร้าน
แบบนี้เปิดมาไม่ถึงปีขายดีรัวเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะจุดเด่นของร้านก็คืออย่างแรกเลยก็คือมังกรน้อยค่ะ
มังกรน้อยที่อยู่กลางทุ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันแปลกตา
แล้วก็แปลกใหม่สำหรับคนในพื้นที่เขาก็เล่าบอกว่า
หมู่บ้านเขาเนี่ยนะคะคือกว่าที่คนในหมู่บ้านจะได้ไปกินพิซซ่าแต่ละที
ต้องขับรถออกจากเมืองอะค่ะเขาก็เลยมีไอเดียที่จะสร้างความแตกต่าง
ก็เกิดมาเป็นพิซซ่ามังกรน้อยกลางทุ่งที่ใช้อบในเตาที่เป็นแบบว่าเตาจริง
เขาก็เลยอะเริ่มปั้นเตาแล้วก็เปิดขายจนมากลายเป็นร้านพิซซ่า
แล้วก็กลายเป็นจุดเช็คอินที่ได้รับความนิยมค่ะพี่เนยรู้ไหมว่าราคาเขาไม่แพง
เริ่มต้นที่ถาดละห้าสิบเก้าบาท จริงคุณแม่ค่ะ ถูกมาก ราคาจับต้องได้
มีให้เลือกไหมคะตอนนี้ก็จะมีเป็นฮาเวเอียนก่อนซีฟู้ดค็อกเทลผักโขมชีส
เอออันนี้หนูชอบเยอะมากแล้วก็พวกมาการิต้า ชอบชีสเยอะก็เพิ่มชีสได้
หรือว่าอยากได้แป้งบางแป้งหนาแป้งนุ่มแป้งหยุมแป้งหยิมอะไร
คือสั่งได้หมดเลยค่ะ อยากไปเลยอะสนใจอยากจะพาลูกไปเซลฟี่กับมังกรน้อย
เราสามารถหาจุดขายที่แบบเฮ้ยนิดเดียวอะ
มันก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็พลิกชีวิตนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยติดลมบนไปเลยแล้วคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่า
ร้านพิซซ่ามังกรน้อยหรือว่าเดอะบาน่าพิซซ่าเขาเปิดทุกวันนะคะ
เก้าโมงเช้าจนถึงห้าถึงหกโมงเย็นเลยครับใครมีโอกาสได้ไปอุบลราชธานีก็
แวะไปหาน้องมังกรน้อยกันได้นะคะหรือจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้
วันไหนออเดอร์เขาแน่นแล้วล้นแล้วเราก็จะได้แบบว่าสั่งล่วงหน้าไว้ก่อน
ไปแล้วไม่เสียเที่ยวนะคะพูดถึงเรื่องการค้าขายในวันนี้นะคะ
วันนี้นะมีเคล็ดลับเด็ดๆมาฝากเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งไม่มีเงินเก็บ
ยิ่งยุ่ง เดี๋ยว แม่คะอันนี้พูดเหมือนแทงใจดำปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยค่ะ คนเอามีดมาปักกลางอกเลยค่ะ คือเคยมีโอกาสแบบว่าขายของขายของเล็กๆน้อยๆทำน้ำผลมงผลไม้ไปขายคือไปขายไหนรู้ไหมคะ อย่างนั้น ต้องดู ทำไมอะคะ เกิดอะไรขึ้นครับประสบการณ์
ไทยรัฐเนี่ยค่ะ อ๋อคุณก็ทำมาหากิน อย่าพูดดังเดี๋ยวนายรู้ว่าแอบขายของ
คือไปขายแล้วยังไงคะคุณเงินในบัญชีค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เงินไม่มีกำไรไม่มา เอาจริงๆก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไห
เรียกว่าเพิ่งเริ่มยังไม่มีระบบการจัดการที่ดียังไม่มีระบบอะไรเลย
ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนค่ะ
ค่ะต้องมาดูว่าค่าวัตถุดิบค่าของค่าอะไรของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง

ขายได้เท่าไหร่แต่ละวันมาลงไว้เลย
อาจจะลงเป็นรายสัปดาห์รายเดือนก็ได้เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายแล้วมาดูว่าอันไหนมันมากกว่ากัน

ก็ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ส่วนอันที่สองเลยนะคะ

ลดปริมาณการสั่งของขึ้น

ส่วนอันที่สามนะคะสำคัญมากเลยคือ

บางทีแบบเพิ่งเริ่มทำกิจการอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
เฉพาะมือใหม่บางทีไปซื้อวัตถุดิบมาเยอะเรียกว่าทุนมันจมค่ะ อยากให้เริ่มจากน้อยๆก่อนถ้าสมมติว่าเราได้กำไรเยอะแล้ว มันจม บางทีมันอาจจะไม่ได้ขายได้หมด

เราต้องเลือกว่าจะขายของที่ได้กำไรมาก
หรือว่าจะขายของที่ได้กำไรน้อย

ไม่ควรนำมาใช้จ่ายปนกันไปเลย

เหมือนพ่อกับแม่บ่นเลยอะตอนนี้

รวมกับบัญชีเงินที่เราจะจับจ่ายใช้สอย

แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการค้าขายวันนี้ใบตองมีอีกหนึ่งไอเดียที่เก๋มาก
มันเป็นการเพาะเห็ดเพาะเห็ดเนี่ยปกติเราเห็นก็คือเพาะตามแบบว่าสถานที่ต่างๆโรงเรือน โรงเรือน
ไม่จริงเสมอไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าการเพาะเห็ดที่ใบตองจะพาพี่ป้องและพี่เนยไปดูในวันนี้
เขามีเพียงแค่ทาวน์เฮาส์สองชั้นเล็กเท่านั้นเองก็สามารถเพาะเห็ดได้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่กิตติพงศ์ขออนุญาตมาบุกที่บ้านหน่อยนะคะ ได้เลยครับ

ปัญหาอย่างแรกของการเกษตรคือ

เราจะทำยังไงฮะกับเราเป็นคนกรุงเทพฮะ

อันนี้ใหญ่มากค่ะนี่คือเห็ดอะไรนะคะ
อันนี้คือเห็ดมิงกี้ครับแต่ดอกนี้ยังดอกเล็กอยู่
อันนี้คือยังเล็กใช่ไหม ปกติมันจะใหญ่ขนาดไหนคะใช่ครับ
ก็ประมาณ เท่าฝ่ามือครับดอกนะครับ

แต่วันนี้ผมคือต้องการคือความต่าง มันเป็นเห็ดที่ผมให้คำจำกัดความว่าเป็นเห็ดไม่เป็นเห็ด
เห็ดที่ไม่เป็นเห็ด หัวครับ มันเป็นเนื้อไก่

หา เป็นเห็ดดอกใหญ่แต่น้ำหนักเบา
ข้อจำกัดของพื้นที่น้อยเนี่ยคือเราก็ผลิตได้ที่ไม่เยอะมาก
ปริมาณจำกัดใช่ในบ้านเนี้ยค่ะก็จะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินสามร้อยโล
โลนี่คือต่อต่อเดือน

ขีดละหนึ่งร้อยบาทครับอย่างดอกเนี้ยประมาณห้าสิบกรัม

ปีที่ห้าแล้ว รายได้ดีเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
สิ่งที่ได้มากกว่ารายได้คือเราได้อยู่บ้าน

บางคนบอกว่าฉันไม่มีที่ดินฉันไม่ได้เป็นคนต่างจังหวัด
ต้องลงทุนลงอะไรเยอะไหมคะสำหรับการทำที่บ้าน ที่บ้าน

ห้องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของธรรมชาติหรือการฮะเออ

ซึ่งไม่เหมาะกับการเพาะปลูกอะไรใดทั้งสิ้นเลย
แต่เราจำลองเขาเรียกว่าโคลนนิ่งอากาศ
จริงแล้วหลายคนมองเนาะว่าเห็ดเนี่ยจะมีกลางวันไหมมีกลางคืนไหม
จริงๆแล้วกลางวันกลางคืนเนี่ยฮะมันคือผลต่างของอุณหภูมิ

ผลต่างของตรงนี้มันทำให้เกิดน้ำ
เกิดผลต่างของอุณหภูมิเมื่อไหร่ความชื้นมันมา
แปลว่าตอนนี้พี่กิติพงศ์มีห้องสำหรับพ่อเห็ดสองห้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ เท่านั้น แต่สามารถเพาะเห็ดได้ตลอดทั้งปี

ตัวนี้สามารถจะจุได้ประมาณ
ร้อยยี่สิบก้อน ใช่ครับ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบก้อนนะคะ เยอะแล้วนะ
นี่แหละค่ะห้องโคลนนิ่งอากาศ
ที่คอยควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นความร้อนที่เห็ดเจริญเติบโตได้ดี
หากอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบสอง องศาเมื่อไหร่
ลมก็จะทำงานอัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนออก
แต่ในฤดูหนาวที่อากาศเย็นลง
ฮีเตอร์ก็จะสร้างความร้อนให้เหมาะสมตามค่าที่เซ็ตเอาไว้ค่ะ
หรือแม้แต่ความชื้นก็ควบคุมได้นะ
ชื้นมากไปก็มีพัดลมระบายออกมา
แต่ถ้าอากาศแห้งเขาก็ใช้เพียงแค่เครื่องทำหมอกง่าย
ราคาหลักร้อยเพื่อกระจายความชื้นรอบห้อง
อุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่
ลงทุนเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ส่วนตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคการเลี้ยงเห็ด
ที่จะทำให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดี

หรือที่เรียกกันว่าแกล้งเห็ด
นี่ค่ะคุณผู้ชมพร้อมแล้วสำหรับการแกล้งเห็ดค่ะ

ใช่ครับอย่างสองก็คือมูลไส้เดือน
แล้วเราก็ปาดช่องอากาศ

มันหลวมมันก็จะเลือกที่

นี่คืออีกหนึ่งการสร้างรายได้ที่ดี

หรือเราชอบทานปลูกเองเพาะเองกินเองเลย
อยากจะได้คำปรึกษาข้อมูล

ก็อาจจะเป็นไอเดียที่ทำให้หลายคนเนี่ย

มีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำอะไร
ที่แบบเฮ้ยเป็นความสุขเล็กที่เริ่มต้นที่บ้าน
ของคุณเองก็ได้นะคะ

ตึกแถวทาวน์เฮาส์เล็กเนี่ยทำได้หมดเลยนะฮะ

เรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์ความมุ่งมั่นทำกินดูเป็นไอเดียก็ได้

ใครสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ

ได้ไอเดียเคล็ดลับเยอะเลยนะคะวันนี้
พักอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
เลขเข้ามาค่ะสี่ชิ้นร้อยสี่ชิ้นร้อยสดๆใหม่ๆหอมๆเลยไหมคะอะ
ไส้อะไรดีมีเลือกเยอะมากนะเอาอะไรดีสี่ชิ้นร้อย
แป้งนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะพี่วิปครีมกี่ชิ้นสามใช่ไหมฝากเมียสามเลยเหรอ

ใช่ สองแล้วอะไรได้เงินก็ทำหมด
ชิ้นหนึ่งร้อยค่ะชิ้นละยี่สิบห้าบาท
บาทนะคะสร้างรายได้มาร้อยล้านแล้วนะ

ถ้าไม่เชื่อนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่า
เค้กยี่สิบห้าบาทนะคะรายได้ร้อยกว่าล้านเป็นยังไง
ธุรกิจของเศรษฐีป้ายแดงท่านนี้เป็นร้านเบเกอรี่ที่ครองใจชาวตลาดนัดด้วยคุณภาพดีราคาย่อมเยาเพียง ยี่สิบห้า บาท แต่สร้างรายได้นับร้อยล้าน
มาทำความรู้จักกับอาณาจักรหอมมนเบเกอรี่กันครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หอมมนเบเกอรี่ค่ะ
หอมมนเบเกอรี่เป็นแบรนด์ภายใต้การบริหารของคุณพึ่งวรพรพักที่เริ่มต้นขายเบเกอรี่ตามตลาดนัดในราคาที่จับต้องได้เพียง ยี่สิบห้า บาทต่อชิ้นเท่านั้นโดยผลิตในโรงงานแห่งนี้
หอมมนเบเกอรี่นะคะ ปัจจุบันเรามีหน้าเค้กมากกว่า ห้าสิบ กว่าหน้าเลยนะคะ
มีพนักงานร้อยกว่าคนเลยค่ะ มีกำลังการผลิตถึง ห้าหมื่น ชิ้นต่อวัน
อันนี้นะคะคือเตาอุโมงค์ยักษ์นะคะ ความยาว สิบห้า เมตร ใส่เค้กครั้งหนึ่งได้ถึง สองถึงสามร้อย วง
ที่สำคัญนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของมาตรฐานของเค้กให้ได้มาตรฐานในเรื่องของเนื้อแป้ง
ให้มีคุณภาพที่ดีนะคะเนื้อแป้งไม่กระด้าง
อันนี้คือเครื่องตีแป้งนะคะ เครื่องใหญ่ขนาด แปดสิบ ลิตร สามารถตีแป้งได้ถึง หกร้อย กิโลต่อวันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนผลิตโซนเย็นนะคะ ก็จะเป็นการทำงานแบบ homemade
น้องก็จะงานมือล้วนๆเลยในส่วนของตรงนี้นะคะ
กระบวนการผลิตของเราคือจะเริ่มตั้งแต่ปาดเค้กสไลด์เค้กห่อเค้กแล้วถึงจะมาแต่งหน้าเค้กแบบนี้
มั่นใจเรื่องมาตรฐานเลยนะคะ เพราะว่าโรงงานเราได้อย.ถูกต้องทุกอย่างนะคะ
ปัจจุบันหอมมนเบเกอรี่มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศมากกว่า หกสิบ จังหวัด
และตัวแทนขายกว่า สองพัน จุด ครอบคลุมทั่วประเทศ
มีระบบขนส่งที่ทำให้เค้กถึงมือลูกค้าได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
และเค้กชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนี่แหละครับ สร้างรายได้ปีละนับร้อยล้านบาท
ให้กับเศรษฐีป้ายแดงคนนี้มาแล้วสุดยอดจริงเลยครับคุณพี่

และทั้งหมดนี้นะครับคืออาณาจักรเบเกอรี่ที่มีมูลค่านับร้อยล้านนะครับ
และมีแฟนชายทั่วประเทศนะครับ
ที่สำคัญครับเจ้าของยังเป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังสาวมากมาก
และสวยด้วยอายุเพียงสามสิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
คำว่าเศรษฐีป้ายแดงเหมาะกับเขาเป็นอย่างยิ่งครับ
กับคนนี้ครับคุณพึ่งวรพรพักษ์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

พี่พึ่งคะขายเค้กชิ้นละยี่สิบห้าบาทจริงเหรอคะ?
จริงค่ะแล้วเมื่อกี้นายชิมมาแล้วอร่อยเกือบทุกหน้า

ตอนนี้ก็มีประมาณห้าสิบกว่าหน้าแล้วก็มีพวกสินค้าเสริม
บาวนี่มากะลองเคปโลนะคะหลายอย่าง
ที่สำคัญน้ำตาลน้อยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทาน
หัวใจของหอมมนต์นะฮะที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้คืออะไรครับผม
ถ้ามองจริงมันเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพให้คน
สร้างรายได้ให้คนนะคะความสำเร็จจากการที่เราทำให้คนอื่นเขาสามารถมีชีวิตที่ดี
สิ่งต่อมามันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบสนองกลับมาให้เรามีความประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าเวลาเราขายแฟนชายไปแล้วเนี่ยไม่ได้ขายแค่เอาเงินไปอย่างเดียว
จากบางคนจากไม่มีอะไรเลยนะคะแบบมาทำธุรกิจกับเราเนี่ยเขาลงทุนก็น้อย

ใช่แล้วเขาก็ได้ทำงานไม่ต้องเหนื่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัว

ปัจจุบันมีตัวแทนกี่จังหวัดแล้วครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจังหวัดประมาณหกสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศ
จังหวัด เกือบทั่วแล้ว เกือบ
เหมือนเห็นว่ารับตัวแทนใหญ่แค่จังหวัดจังหวัดละหนึ่งคน
แต่ว่าตัวแทนรายย่อยเนี่ยหนูมีประมาณสองพันกว่าจุดทั่วประเทศ โอ้

ว่ามันต้องเป็นยี่สิบห้าบาทแล้วต้องเป็นที่ตลาดนัดด้วย

โตมาจากชีวิตที่พ่อแม่ไม่ได้มีเงิน
การที่เราจะซื้อเค้กกินสมัยก่อนเนี่ย

ใช่ถูกต้องมันแพงกว่าข้าวจานหนึ่งด้วย จริง จริง
ซึ่งถ้าจะกินคือเราก็ต้องมีเงินพอสมควร
แล้วตัวพึ่งก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามาจับกลุ่มทำขนมเบเกอรี่

ตอบโจทย์คนที่เขามีเงินเดือนน้อยก็ได้กินของอร่อย
แต่ว่าคุณเพิ่งเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นเกรดแบบคุณภาพดีและนำเข้าทั้งนั้นเลยอะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วิปปิ้งครีมแป้งเนยคือนำเข้าอ่าอย่างเชดาชีสก็เป็นของออสเตรเลีย
คือเราใช้ของดีไข่ไก่ก็ไข่สดจากฟาร์มวันหนึ่งก็หมื่นสองพันฟอง
ครีมเพิ่งก็ใช้เดือนหนึ่งประมาณเกือบสิบตัน เป็นหมื่นกิโลอะ แต่เมื่อกี้เห็นขนาดโรงงานของคุณพี่พึ่งเขา
เบอร์เลอร์เลยค่ะมีเตาอบที่ยาวมากอันนั้นสั่งซื้อมาจากไหนครับพี่ อันนี้สั่งนำเข้ามาจากประเทศจีน
คือเป็นเตาอบที่พิเศษไม่เหมือนเตาอบทั่วไปยาวสิบห้าเมตร
สามารถใส่เค้กจำนวนสองสามร้อยก้อนในเวลาเดียวกันใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีสุก พูดถึงโรงงานใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
แน่นอนครับพนักงานนี่มากกว่าหนึ่งร้อยคนที่อย่างที่เราเห็นในวิทยาคือเป็นธุรกิจไซส์ใหญ่มาก ค่ะ
รู้ไหมครับว่าเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงินเพียงสองพันบาทนะคุณพึ่งเรานี่ ก่อนที่เพิ่งมาทำธุรกิจเบเกอรี่เนี่ย
ช่วยกันขายเสื้อผ้าจากตลาดนัดมาขายประตูน้ำอย่างเงี้ยมันขายดีมาก
ตอนนั้นคือขายดีเลย วันหนึ่งสามสี่แสน ขายดีจนเจ๊งเคยได้ยินไหมคะ โดนโกงค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
สุดท้ายอะค่ะหนูกลายเป็นแบบต้องเป็นหนี้ตีกลับมาสามสี่ล้าน

จากแบบเคยมีทุกอย่างไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่

คือได้แค่วันละร้อยสองร้อยระหว่างนั้นคือเพิ่งอยู่แล้วก็ว่างเต็มเต็มเลย
ประมาณปีหนึ่ง มันรู้สึกแย่กับตัวเองไหมว่าแบบเหมือนคนเคยทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำ
อยู่บ้านรายได้ก็ไม่มีอย่างเงี้ยครับ คือมันอยู่จุดที่เรียกว่าดาวมากค่ะ
แล้วเราดันมาท้องลูกคนที่สองครับแล้วเงินเราก็ไม่มี
ได้ก็ไม่มี ไม่มีเลยอยู่ว่างปีนึงมันอยู่ในจุดที่สูงแล้วอะครับ
วันนี้เราต้องกลับมาดิ่งอยู่ในจุดที่ต่ำแต่สุดท้ายคือเราก็ต้องใช้ตั้งสติและใช้ชีวิตอยู่แบบ
โอเคหาทางออกณตอนนั้นมีเพื่อนมาทำขนมบลูเบอรี่ชีสพาย เอาไหม อ๋อ
ทานพอเพิ่งทานแล้วเพิ่งรู้สึก มันน่าทำขายด้วยยุคตอนนั้นนะคะ
คือถ้าตามตลาดนัดขายคือขายแพงมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าทำขายตลาดนัดเนาะ ตอนนั้น ค่ะ
ตอนนั้นตัวพึ่งเองก็ยังไม่มีเงินจนกระทั่งแบบคลอดลูกคุณแม่พึ่งอะค่ะ
ให้เงินค่านมลูกมาอีกสองพันบาท อ่าอันนั้นมันเหมือนเป็นจังหวะที่ดีในชีวิต
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่ให้เงินค่านมมาต้องสองพันอะเรามองว่าเฮ้ยสองพัน
ณตอนนั้นสำหรับพึ่งพึ่งมองว่าเยอะมากมันซื้อพวกวัตถุดิบทำ
ยืมเลยยืมโต๊ะเครื่องตีตาชั่งยืมมาหมด
แล้วพึ่งก็เลยไปเปิดสูตรในอินเตอร์เน็ต
เสิร์ชข้อมูล ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ คุณเพิ่งไม่เคยทำมาก่อน เบเกอรี่ไม่เคยทำเค้ก

ก็ลองทำออกมาห้าวงอย่างนี้ค่ะ
อนนั้นก็เลยเอาให้เพื่อนชิมสามชิ้น
พอเพื่อนทานเพื่อนบอกว่าพึ่งเค้กอร่อยมากเลยอะ
มันทำให้หนูตัดสินใจคิดเลยเฮ้ยขนาดเพื่อนมันกินมันยังบอกว่าอร่อยอะ

ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยง

วันแรกสี่สิบเจ็ดชิ้นได้กำไรมาเท่าไหร่ครับ
โหเพิ่งได้กำไรมาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
สำหรับพึ่งวันนั้นคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
เงินสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทมีเงินมาต่อยอดซื้อนมให้ลูกกินแล้ว
แถมยังมีเงินทุนอีกสองพันบาทไปซื้อวัตถุดิบอีก
มันเลยเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เพิ่งตัดสินใจว่านี่แหละคือธุรกิจต่อไปที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัว
จนกระทั่งแบบออเดอร์มันเยอะมากจนหนูต้องแบบถอยออกมาทำอยู่หลังบ้าน
แล้วก็ส่งอย่างเดียว ก็คือแบรนด์แรกจุดเริ่มต้นค่ะ
พอออเดอร์มันเริ่มเยอะอะค่ะความมันในบ้านอะจากท้ายครัวใช่ไหม
มันลามมากลางบ้าน บ้าน มันมันมันไปหมดจนคุณแม่แฟนค่ะ เข้าใจเลยนะ ขนาดเราทำกินเองอะมันมัน
ก็เลยมาบ่นกับลูกน้องเราว่ายีลกสกปรกเก็บดิลูกมันมันสกปรกมาก
จนเด็กอะค่ะแบบไม่ไหว ก็เลยเดินมาบอกพึ่งว่าย้ายไหม
แทนที่เขาจะลาออกใช่ไหม เขาไม่ได้ ลาออก เขาชวนหนูย้าย เขา จะพา เราหนี
เพิ่งเคยบอกเขาว่าย้ายไงไม่มีตังค์บอกก่อนยังไม่มีเงิน
อยู่เขาพูดขึ้นมาเองเลยค่ะพี่ป้องเขาบอกว่าเอางี้ไหมน้องพึ่ง
เดี๋ยวพี่หยีให้ยืมตังค์ โอ้โหเท่าไหร่ครับตอนนั้น
สี่หมื่นบาทพี่หยีมีเงินเก็บสี่หมื่นเลยเหรอคะ
ต้องค่ะก็เลยไปเช่าที่แบบเป็นตึกเล็กเล็กแถวนวลจันทร์นะคะ
จากมีตึกที่หนึ่งนะคะไปมีตึกที่สองขยายตึกขยายตึกอีก
จนไปมีตึกที่สาม จนพนักงานเพิ่งแบบร้อยกว่าคน

ปีกว่าปีกว่าขยายตึกพนักงานสำเร็จเร็วมากค่ะ
ยอดขายเห็นบอกว่าปีนั้นเนี่ยสามร้อยล้าน
คือขึ้นไปถึงสามร้อยเลยค่ะ
อยากถามความรู้สึกคนที่ทำธุรกิจเหมือนกับออกมาสู้แล้วมันดีอย่างเงี้ยครับ
มันคุ้มค่ากับชีวิตในสิ่งที่เราต่อสู้มาทั้งหมด
จากวันที่เราแบบไม่มีอะไรเลย
ไม่เหลือเลยแล้ววันหนึ่งเรากลับ

มันเป็นสิ่งที่แบบค่ะ

มันเหมือนกับเราต้องทำว่าธุรกิจนี้มันเหมือนธุรกิจสุดท้ายในชีวิต

เพราะฉะนั้นเราต้องชนกำแพง

พอคนเราชีวิตที่เริ่มประสบความสำเร็จเริ่มมีทุกอย่าง

วันหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะทิ้งเราได้
ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเนยเนี่ยไปไม่เป็นเลย
เพราะฉะนั้นสามีถ้าดูอยู่อย่านะ

แล้วเห็นว่าเมียน้อยนี่ส่งรูปแบรนด์เนม
ส่งรูปถือกระเป๋ากอดกันเดินควงกัน

ความเจ็บปวดมันค่อนข้างเยอะมาก

คือถ้าเป็นแบบนี้เราเลิกกันดีกว่า
เราต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตของใครของมันดีกว่า

เขาก็เลยยื่นข้อเสนอกับเพิ่งมาว่า
อย่างแรกคือพี่ให้เงินพึ่งล้านหนึ่ง

คือกลายเป็นว่าหนูมีหนี้คัมแบ็คกลับมาประมาณสิบกว่าล้าน

แย่ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะณตอนนั้น

แย่มากถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายนะ

ขับรถเบ้นไปจอดสะพานพระรามแปดเลยค่ะ
เตรียมปีนแล้วข้ามไปข้างหนึ่งแล้วอะ
มีคนมากระชากขาลงมา

คือใช่ค่ะมีพี่ทหารชื่อพี่นาธี

มีสามีไหมมีครอบครัวหรือเปล่า

ผัวหนูทิ้งหนูก็พูดแบบตรงสามีหนูทิ้ง
หนูไม่เหลืออะไรแล้วหนูอยู่ไม่ได้

รู้ไหมว่าคนที่รักคุณที่สุดคือลูกนะ

เมียน้อยมันก็ฮุบธุรกิจคุณหมดสิ

เราก็กลับรีบกลับไปที่โรงงานที่บ้านเลย

แล้วก็ไปหอมเท้ากอดลูก
แล้วก็บอกว่าแม่ขอโทษนะที่คิดแบบนั้นอะไรอย่างนี้
หนูมีลูกค่ะนะคะเป็นแรงผลักดันในชีวิต
หนูรู้สึกว่าลูกคือทุกอย่างที่จะทำให้หนู
มีลมหายใจอยู่ต่อในชีวิตเพื่อเดินไปข้างหน้าค่ะ
ก็เลยตัดสินใจแบบเอาใหม่

วันนั้นมีเพิ่งมีเงินติดบัญชีแค่แบบสองสามหมื่นบาท
จากมีเงินเยอะจากทุกอย่างเคยมี
โดนดึงล้มไปหมดเป็นหนี้ต้องมานั่งใช้หนี้ทุกอย่าง

ฉันจะยืนหยัดให้ได้ต้องกลับมาเป็นพึ่งคนเดิม
อีกครั้งคือเคยขึ้นแล้วลงแล้วยังขึ้นกลับมาได้
ครั้งนี้เราต้องขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งใช่

นั้นเราทำแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาดีกว่า

สุดท้ายเรารู้สึกว่าลูกคือแรงบันดาลใจในชีวิตเรา
เราเลยตัดสินใจตั้งชื่อแบรนด์ตัวใหม่ว่า

มาจากชื่อลูกสาวกับลูกชายของพึ่ง
คนโตชื่อน้องน้ำหอม

หอม หอมอ่า
แล้วก็คนกลางชื่อน้องน้ำมนต์
น้ำมนต์ นี่
ก็เลยกลายเป็นหอมมนเบเกอรี่

แต่หนูโชคดีอย่างหนึ่งที่อยากบอกคือคนเราอะ

วันหนึ่งถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราต้องได้เจอสิ่งที่ดี

แล้ววันนี้หนูก็เลยได้เจอสามีใหม่แฟนคนปัจจุบันของพึ่งนะคะ
คือเขาเข้ามาช่วยทุกอย่างช่วยวางระบบการทำธุรกิจต่าง

รู้สึกไงบ้างกับผู้หญิงที่เป็นสาวนักสู้คนนี้ครับ
รู้สึกประทับใจในความสู้ชีวิตของเขา
ผมเองก็มีเขาเป็นครูเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเป็นภรรยาที่ดีมาโดยตลอด

ตบมือน่ารักมากค่ะ
ระหว่างที่มีการตั้งโรงงานใหม่เนี่ยเจออุปสรรคอีก
จนต้องมีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างให้ช่วยเหลือ

คืออันนี้เพิ่งเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย
บาปบุญคุณโทษหรือเรื่องอะไรก็แล้ว
แต่เรื่องเขาเรียกว่าห่วงจุ้ย
เราก็เชื่อคือด้วยตอนแรกที่ไปอยู่ค่ะ
เราไม่ได้รู้หลักในการตั้งโรงงานว่าต้องหันอะไรไปทางไหน
พึ่งก็มั่วซั่วหมดใครมายังไงก็อย่างนั้น
จนสุดท้ายคือแบบโอ้โหมันเห็นปัญหาว่าแค่ตั้งผิดทิศเนี่ย

จนแฟนพึ่งค่ะเข้ามาดู

หันทิศศาลให้ถูกต้องขึ้นลูกนิมิตร
หน้าโรงงานลูกนิมิตเงินกับทอง

ไหล อ่าบ่อน้ำอ่าเจาะแล้วมีองค์พญานาค
ให้น้ำไหลเวียนหลังจากทำตรงนี้ก็ยอดขายปังมากเลยค่ะ

เรื่องของความเชื่อแหละความสบายใจของเรา
เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกับตัวเราแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ตัวแบรนด์ของคุณพึ่งเองเนี่ยได้รับผลกระทบกับคนอื่นไหม
จริงเพิ่งบอกเลยว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบเลย

ช่วงโควิดครั้งแรกกระทบนิดหน่อย
แต่เราก็มีการปรับตัวผ่านมาทำออนไลน์
ซึ่งมันคนนะคะยังไงก็ต้องทานอยู่แล้ว

คนที่เขาตกงานแล้วเขาอยากมีอาชีพ

โตขึ้นเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ

แบรนด์แรกก็คือหอมมนเบเกอรี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการกลับมารีแบรนด์ตัวสวิสซอฟเค้ก

หอมมนต์จะขายชิ้นละยี่สิบห้าสี่ชิ้นร้อยนะคะ ครับ
สวีทซอฟเค้กก็จะขายอยู่ที่สามสิบห้า สามชิ้นร้อย
ต่างตรงที่ไซส์สินค้ากับโปรดหน้าสินค้าจะไม่เหมือนกัน
ผลไม้สด ใช่แล้วก็สวิตซอฟจะอยู่ในพื้นที่
ของกรุงเทพและปริมณฑลหอมมนต์จากป่าล้อมเมือง
ต่างจังหวัด แบรนด์สุดท้ายนะคะเป็นแบรนด์ เข้ามา
ก้อนละหนึ่งพันถึงห้าพันบาท ก็คือแบบเต็มที่หรูหราเลย
ต้องหรูหลาจัดส่งภายในสามชั่วโมงถึงที่ คือแปลว่าแบรนด์ของเราทั้งสามแบรนด์เนี่ย
ครบทุกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้า ใช่ ถามยอดขายดีกว่า
เดือนหนึ่งซัดไปกี่ชิ้นครับ เดือนหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนชิ้น
เวลาเราจะส่งเค้กอะค่ะแค่ซื้อกลับบ้าน
เดินถือยังต้องประคอง ส่งอย่างเงี้ย เอออันนี้สงสัยเหมือนกัน
สามารถซ้อนได้ถึงสิบกว่าชั้น สิบห้าชั้นนะคะ สิบกว่าชั้น
คือเราออกแบบมาโดยเฉพาะเลยมันจะแข็งมากแล้วก็ขนส่งเลยแบบรถห้องเย็น
ต้องเลยค่ะนั่งใกล้เค้ก ลองซ้อนดูก็ได้ มันจะเป็นรุ่นที่หนาเนี่ย ซ้อนได้เลยใช่ไหม
กดมันจะค่อนข้างมีความหนา เพราะว่าฝาเค้กทั่วไปมันจะบาง ๆลองจับมันจะ บางๆเลย เราออก ใช่ค่ะ หนาค่ะหนาใช่ อ๋อ อันนี้คือ แข็งมาก ไม่ยุบเลยนะ ไม่ยุบไม่ยุบซ้อนได้ถึงกี่ชั้นนะครับ สิบห้าชั้น จริง ๆ มันซ้อนได้ถึง สิบห้า คือฝากล่องมันจะไม่บี้ไม่ยุบลงมาติดกัน ส่วนรสชาติ มะพร้าวเป็นหน้าแบบ ของใบตองรสอะไรครับ อันนี้เป็น ใช่ตัวนี้เป็น signature เลย ขายดีด้วย ขายยอดขายอันดับหนึ่งของน้องเนย

อะไรครับ อันนั้นเค้กฝอยทองใบเตย ฝอยทองใบเตย หนามากแล้วใส่เยอะมากค่ะ เฮ้ยไม่หวานเลยอร่อยค่ะฝอยทองหอมมาก น้องน้องตองดูอัลมอนด์เขาหนาหนา ปึ๊บ ข้อดีคือเก็บในฟรีซได้ถึงหนึ่งเดือน
สามารถเก็บไว้ในฟิตได้พอเอามาทิ้งให้คลายเย็นแล้ว
ก็ยังเบาแบบเนี้ยเนื้อแป้งเขาเบามากปกติแล้ว
แล้วก็จะทานแล้วมันจะรสชาติจะเป็นอีกแบบนึงละ
เอามันพอเอาออกมาให้มันหาเย็นมันก็ไม่ได้แล้ว

สำหรับพึ่งพึ่งว่าเพิ่งประสบความสำเร็จแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
เรารู้สึกว่าตอนนี้เราดูแลลูกได้
เราดูแลลูกน้องอีกเป็นร้อยชีวิตได้
เราสร้างอาชีพให้คนอีกเป็นพันพันคนให้เขาได้มีชีวิตที่ดี
สิ่งสุดท้ายคือเราได้ดำรงชีวิตอยู่และได้ใช้หนี้ใช้สิน

เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างคะ
คือหนูอยากทำให้ธุรกิจถึงความมั่นคงแล้วเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์
คืออยากแบบอายุสี่สิบปีนี่คือหนูก็จิบกาแฟแล้วอะไม่ไม่เหนื่อยแล้วเพราะเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วต้องบอกเลย
คนที่อยากได้เฟรนชายของหอมมนต์เนี่ย ค่ะ
เห็นบอกมีเงินแค่เริ่มแค่สองพันกว่าบาท ก็ได้เลยเหรอครับ ถูกต้อง
ด้วยความคิดหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มธุรกิจจากเงินแค่สองพันบาท หนูอ่าอ่า
หนูไม่ได้มีเงินเยอะหนูเลยรู้สึกว่าณวันนี้ถ้าเราได้ให้โอกาสคนได้สร้างอาชีพ
หนูอยากให้เขาได้เริ่มแบบง่ายและเห็นว่ามันมีกำไรและอยู่ได้
สิ่งสุดท้ายเขาก็จะยึดอาชีพเราเป็นหลัก เพราะมันลงทุนไม่เยอะ นี่แหละครับ
ที่คุณพึ่งบอกไว้ตอนต้นรายการนะว่าเราไม่ใช่แค่ขายของขายเค้ก
เราอยากจะให้คนมีอาชีพสร้างอาชีพให้กับผู้คนด้วย
นับถือความแบบ แข็งแกร่งอะโอ๊ยทำไมจะดราม่า
นับถือความแข็งแกร่งความสู้ชีวิต ครับ แล้วก็แม้จะล้มจะผิดหวังกี่ครั้ง
แต่ก็ไม่ท้อนะคะแล้วก็มีลูกสามคนเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะจริงชีวิตเรื่องราวชีวิตของคุณพึ่งเองเนี่ยนะ
มันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนได้นะ
ให้เขารู้สึกว่าใครที่สิ้นหวังท้อแท้อยู่เนี่ยลุกขึ้นมามีกำลังใจนะคะ
เค้กราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาททำให้เขาสามารถจับเงินหลักล้านได้ในทุกวันนี้
คุณพึ่งเป็นไอดอลในดวงใจของใบตองตอนนี้เลยนะ
ถ้าคุณผู้ชมเรานะฮะดูรายการเราอยู่แล้วอยากจะทานเค้กต้องติดต่อที่ไหนยังไงบ้างครับ
คุณพึ่งทำให้เห็นแล้วนะครับว่าคนเรานะครับมีความพยายามนะครับคิดแล้วต้องทำทันที
ใจสู้นะครับแล้วก็พยายามมองเห็นช่องว่างการตลาดหาให้เจอครับ
และวันนั้นคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณพึ่งในวันนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับ

อันไหนเป็นกำไรอันไหนเป็นเงินที่เราไม่ได้

ไม่ผอมไม่ผอม ไม่ผอมนะ ไม่ผอมนะ